ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละเพราะว่าเจ้าของชาญหมากเขายืนยันมาแบบนั้น
คือเขาได้ชันหมากของหลวงปู่แย้มซึ่งเป็นเกจิดังมาเก็บเอาไว้นานเลยคุณผู้ชม
พอกลับมาเปิดดูอีกทีอ้าวชานหมากกลายเป็นพระธาตุไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมดูเรื่องราวปฏิหารนี้นะ
เขาเปิดเผยมาโดยนางสาววันนาโชคถาวรอายุหกสิบหกปีค่ะเป็นชาวบ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เนี่ยค่ะโพสต์ภาพและข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ภาพที่เห็นนี่คือภาพชานหมากของหลวงปู่แย้มซึ่งเป็นเกจิชื่อดังแห่งวัดสามงามจังหวัดนครปฐม
คือท่านมรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะก็นานอะเนาะสอง สาม สี่ ห้าปีมาแล้วเนี่ยแหละ
ทีนี้ชานหมากที่ได้มาเนี่ยพบว่าบางส่วนมันเป็นพระธาตุ
เป็นยังไงคุณดูเกร็ดใสอะค่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ
มันเป็นแบบใสอย่างนี้ใช่ไหม นี่คุณดูสิว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะ
ทีนี้ทีมข่าวพูดคุยกับนางสาววันนาเมื่อวานนี้นะคะเธอก็เลยนำมาโชว์ให้ดูเลยค่ะ
ให้แบบได้ดูใกล้ใกล้เลยนะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวเธอพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
มีโอกาสไปกราบนามัศกาลหลวงปู่แย้มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ตอนนั้นนะท่านสิริอายุครบร้อยปีพอดีแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับก็เลยขอชานหมาก ของท่านเพื่อที่จะมาบูชาเออ
ท่านก็คายหมากออกให้ตอนนั้นเลยนะ จากนั้นเธอแบ่งแบ่งเป็นสามส่วนเพื่อเก็บไว้บูชา
โดยการนำมาใส่ตลับเอาไว้แล้วก็วางไว้บนหิ้งพระครับอะก็ทำพิธีกันไป
แต่ผ่านไปหกปีคุณผู้ชมถึงปีนี้นี่แหละเธอมาเก็บกวาดทำความสะอาดหิ้งพระ
แล้วก็เปิดตลับดูค่ะ ปรากฏว่าชานหมากบางส่วนเนี่ยกลายเป็นพระธาตุ โอ้โห เออ
คุณผู้ชมสังเกตดีมันจะเป็นผลึกแก้วใสบางชิ้นเนี่ยจะเป็นสีพิกุล
เออมันมันเหมือนกับแก้วคริสตัลเหมือนกันนะ แล้วคุณคิดว่ามันจะมีอะไรที่สามารถแปลสภาพเป็นลักษณะแบบนี้ได้อะ เออ
แล้วมันก็อยู่ในตลับแบบนั้นนานหกปีมันก็เลยสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก

ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะไม่รู้ว่าเก็บยังไงเหมือนกันนะ
แต่เธอบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเธอเชื่อเลยว่านี่คือปฏิหาร
ที่เกิดขึ้นได้กับพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
นั่นเอง

ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลจริงเพราะเพื่อนอีก๒คนที่ไปด้วยกัน